เป็นเหตุการณ์คาร์บอมพร้อมกัน สาม จุดด้วยกัน
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพพฤติกรรมของคนร้ายทั้งหกคนได้ด้วย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์บางส่วนของเหตุวางระเบิดรถจักรยานยนต์บอมสามจุดค่ะ
โดยมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ซุกซ่อนระเบิดมาจอดเอาไว้
บริเวณหน้าร้านพิเชษอาหารตามสั่ง
อยู่ริมถนนประชาวิวัฒน์ซอยสามเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเย็นวานนี้นะคะ
จากนั้นคนร้ายก็เดินข้ามถนนไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกคน
อำพรางตัวด้วยการสวมเสื้อกันฝนแล้วก็ขับหลบหนีไป
ส่วนอีกสองจุดค่ะเป็นการก่อเหตุในลักษณะเดียวกันเลย
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้บนเสาไฟฟ้าที่จุดเกิดเหตุทั้ง สาม จุด
กล้องวงจรปิดก็บันทึกพฤติกรรมกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้หกคนด้วยกัน
เหตุการณ์ครั้งนี้คนร้ายวางระเบิดรถจักรยานยนต์บอมสามจุดในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ
ทะเบียนขอไข่ทอทงกไก่สามห้าหนึ่งนราธิวาสคนร้ายซุกระเบิดแสวงเครื่องคาดว่าจุดชนวนระเบิดด้วยการตั้งเวลาค่ะ
ส่วนจุดที่สามนะคะอยู่หลังโรงแรมพลาซ่าโดยจุดนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่พบรถจักรยานยนต์ที่ซ่อนระเบิดค่ะแต่คาดว่าน่าจะเป็นการจุดชนวนด้วยการตั้งเวลาซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมภาพวงจรปิดที่บันทึกได้ไปเปรียบเทียบกับบุคคลในแฟ้มคดีความมั่นคงค้างเก่าแล้วเพื่อจะเป็นแนวทางในการสืบสวน เบื้องต้นก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ต้องการสร้างสถานการณ์ในช่วงการจัดงาน
ส่วนรายงานผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้มีทั้งหมด สิบสาม คนด้วยกันค่ะ